ดูการเมืองของเมียนมาหน่อยนะครับ
วันนี้มีการรัฐประหารที่เมียนมา
ความจริงก็มีข่าวมาสักตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว

แต่มันก็มีผลมาถึงตรงบ้านเราด้วยนะครับ

ที่สถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยครับ
วันนี้มีชาวเมียนมาไปรวมตัวกัน
ประท้วงการปฏิวัติรัฐประหาร

ก็ไปร่วมชุมนุมกับเขาด้วยนะครับ
มันก็เลยมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็เกิดการเผชิญหน้ากับตำรวจควบ
ที่ไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ผู้ชุมนุมกลุ่มวีโว่นะครับที่เป็นแนวร่วมของกลุ่มราษฎรนะครับ
รวมตัวกันจะเข้าไปประท้วงที่หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
แล้วเข้าพื้นที่ไม่ได้ตำรวจก็มาปิดกั้นพื้นที่เอาไว้
มีชุดควบคุมฝูงชนก็มาปิดกั้นนะฮะมีแผงเหล็กมากั้น
มีรถติดตั้งเครื่องขยายเสียงรถควบคุมตัวผู้ต้องหาที่
เอามากั้นพื้นที่เอาไว้นะครับไม่ให้เข้าอย่างเด็ดขาด
นี่ฮะก็มีเสียงระเบิดลักษณะอาจจะเป็นเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
มันดังขึ้นอยู่สามครั้งด้วยนะครับมีการเครื่องปลาสิ่งของใส่ทางเจ้าหน้าที่ด้วย
เรื่องต้นมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่บาดเจ็บจากการถูกผู้ชุมนุมคว่างปลาสิ่งของเข้าใส่
ระหว่างเข้าไปกระชับพื้นที่เนี่ยบาดเจ็บไปเก้านายนะครับท่านผู้ชม
ขณะเดียวกันกลุ่มวีโว่นะครับ ที่นำโดยโตโต้หัวหน้ากาดม็อบราษฎรแล้วก็เพนกวินพริษฐ์
รุ้งปนัสยาด้วยแกนนำรัศดร
ด้วยนะฮะวันนี้ก็ไปร่วมกันอ่านแถลงการเรียกร้องให้ผู้นำรัฐประหารที่เมียนมา

หยุดการจับกลุ่มคุมขังประชาชน
แล้วก็ให้คืนประชาธิปไตยให้กับชาวเมียนมาโดยเร็วที่สุด
นี่คือเพนกวินแล้วก็รุ้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย
มีแรงงานชาวเมียนมาที่อยู่ในไทยนะครับไปรวมตัวที่หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
ไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านการรัฐประหารที่ประเทศ
โดยพวกเขาบอกว่าทำให้ความหวังหลังการออกเสียงเลือกตั้งของพวกเขาเนี่ย
เหมือนกับดับไปดับสลายไปนะครับ
ก็ต้องการมาแสดงออกให้รัฐบาลบริหารประเทศได้ต่อนะครับ
ที่หวังให้ชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นกว่าการปกครองในอดีต
ตอนนี้เท่ากับชาวเมียนมาเนี่ยหมดหวังที่จะเห็นประเทศเดินหน้าต่อที่เขามาแสดงออกวันนี้นะฮะ
ส่วนที่มีการเผชิญหน้าปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะฮะ

อย่างที่ภาพที่ท่านเห็นตรงนี้ฮะ
พันตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ชุมนุมไปได้ สามสี่ คนนะครับ
นำไปสอบปากคำที่สนยานวา
เดี๋ยวก็ต้องพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดข้อหาใดบ้าง
เบื้องต้นก็มีพวกการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนะ
ส่วนเรื่องการมั่วสุมชุมนุม
ก่อความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ย
ตรงนี้เดี๋ยวต้องพิจารณากันตามฐานความผิดกันต่อไป
ค่ะ แต่ว่าทีนี้ค่ะมาดูสถานการณ์ในเมียนมากันหน่อยนะคะ
มาดูภาพรวมล่าสุดของประเทศเมียนมาในขณะนี้นะคะ
คือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยได้มีการรัฐประหารแล้วก็จะได้เห็นภาพทหารของเมียนมา
ไปยืนรักษาความปลอดภัยตามสถานที่สำคัญต่างของกรุงเนปิดอร์นะคะ
ก็มีการประกาศยึดอำนาจกันตอนเช้าอะค่ะ
แต่ว่าในประเทศเมียนมาตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พวกการสื่อสารนะไม่ว่าจะเป็นระบบอินเทอร์เน็ต
หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดขาดนะคะ
สถานีวิทยุท้องถิ่นไม่สามารถออกอากาศได้
คนในเมียนมาเนี่ยสามารถดูโทรทัศน์ได้ เท่าที่เป็นช่องของกองทัพเท่านั้น
กดเงินค่ะไปกดเงินสดอยากจะเก็บเงินสดเอาไว้
เพื่อจะไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเนี่ยค่ะไปต่อแถวกันแบบนี้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกอาวุโสมินอ่องหลาย
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเมียนมาเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม
และได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจของรัฐบาลนะคะ
หลังจากที่บุกเข้าไปควบคุมตัวนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ
รวมถึงประธานาธิบดีอูวินมินและแก่นำคนสำคัญหลายคน
สถานีโทรทัศน์เมียวดีของเมียนมานะคะ
บอกว่าหนึ่งในสาเหตุของการยึดอำนาจ
เกิดจากความล้มเหลวในการตรวจสอบข้อกล่าวหา
เกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งทั่วไปของรัฐบาล
ที่มีขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ทำให้มีสิทธิ์ในการจัดการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ว่ามันมีข้อกล่าวหาในลักษณะที่ว่า
เกิดการทุจริตในการเลือกตั้งหรือไม่
เรียกร้องให้ชาวเมียนมาออกมาประท้วงการรัฐประหารในครั้งนี้
ซึ่งจะทำให้ประเทศกลับไปอยู่ภายใต้เผด็จการ

ก่อรัฐประหารยึดอำนาจของรัฐบาล
เสมือนการยุติบทบาททางการเมืองของนางองซานซูจี
ซึ่งตอนนี้นางองซานซูจีถูกควบคุมตัวอยู่ที่บ้านพักนะคะคุณผู้ชม
ทั่วโลกจับตาทั่วโลกจับตาความเคลื่อนไหวในเมียนมา
มีการประนามการทำรัฐประหารของกองทัพ

เรียกร้องให้กองทัพเมียนมาเคารพเสียงของประชาชน
กระทำในลักษณะนี้เป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตยในเมียนมา
ส่วนสถานเอกอัครราชทูตไทยในย่างกุ้งนะคะ
ก็ประกาศผ่านเฟซบุ๊คว่าทางสถานทูตขอให้คนไทยคอยรับฟังข่าวสาร

ถ้าคนไทยในเมียนมาได้รับผลกระทบอะไรให้ติดต่อสถานทูตโดยทันทีค่ะ
นี่มีรายละเอียดหมายเลขโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอนะคะ
เข้าไปดูในเพจของสถานทูตได้
บรรยากาศที่เมียนมานี่ก็เงียบเหงาเลยนะ

เมื่อ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
ทางสหภาพเมียนมาสั่งเปิดด่านพรมแดนสะพานแห่งที่
เชื่อมระหว่างจังหวัดท่าขี้เหล็กอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ทำให้รถตู้รถบรรทุกสินค้ารถน้ำมันหลายร้อยคันนะครับ
รีบขับรถข้ามด่านพรมแดนไปส่งสินค้ากันอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากสถานการณ์การรัฐประหารที่ฝั่งเมียนมานะครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยด่านจะปิดหรือว่าเปิดอะไรยังไง
เมื่อบ่ายโมงครึ่งเขาเปิดก็เลยรีบเข้าไปกันก่อนนะครับ
ทางนางสาวพกายมาศเวียรารองประธานหอการค้าจังหวัด
เชียงรายฝ่ายชายแดนแม่สายบอกว่าทางการเมียนมาแจ้งว่าช่วงเช้าหลังจากจัดระเบียบชายแดนเรียบร้อยแล้วก็เลยกลับมาเปิดด่านพรมแดน
เช่นปกติอีกครั้งเมื่อเช้าเนี่ยปิดไปบ่ายโมงครึ่งเนี่ยกลับมาเปิด
ก็เลยสามารถค้าขายชายแดนได้ปกติแล้วนะครับ

แต่ยังไงก็เร่งส่งสินค้าเข้าท่าขี้เหล็กกันก่อน

ค่ะ แต่คาดว่าพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
น่าจะเปิดปิดตามเวลาปกตินะครับ
นี่สถานการณ์ทางการเมืองที่เมียนมานะครับ
เราเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ต้องจับตากันบ้างนะฮะ ค่ะ